ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนที่ไปเที่ยวที่เกาหลีใต้นะคะ
แล้วก็ไปเจอกับกลุ่มผีน้อยที่อาศัยทัวร์แล้วก็ไปถึงไม่เที่ยว
แต่ว่าหลบไปเพื่อที่จะไปทำงานที่เกาหลีนะคะ
ปรากฏว่าก็สร้างความเดือดร้อนให้คนที่เขาต้องการจะไปเที่ยวจริง
ผู้หญิงคนนี้ซื้อแพ็คเกจทัวร์นะคะ
แล้วพอไปถึงเกาหลีก็ถูกตมสั่งกักตัว
เพราะว่าเพื่อนร่วมทางเนี่ยเอกสารไม่ครบนะคะ
คือลักษณะว่าจะไปเป็นผีน้อยแฝงตัวเข้าไป
คนอื่นก็เลยลำบากไปด้วยค่ะ
หนูเป็นตัวแทน คนที่โดนเอเจนซี่หลอกขายตั๋วมา
เพื่อจะมา ทัวร์ในเกาะเซจู
แล้วทีนี้ก็หลอกว่าจะมีงานให้ทำแบบถูกกฎหมาย
แล้วพอดีมาถึงตมเกาหลีก็ไม่ให้เข้าตม.
แล้วหลอกเงินเสียเงินเป็นแสนกัน

แล้วก็บริษัทเอเจนซี่ก็ไม่ได้มาช่วย
อันนี้เป็นคลิปที่ทางสายใหม่ต้องรอด
เขาโพสต์เอาไว้นะคะเป็นกลุ่มหญิงสาวชาวไทย
ที่ถูกกักตัวเอาไว้ที่ด่านตมเกาะเจจูเกาหลีใต้
ถึงเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วบอกว่าถูกเอเจนซี่ชื่อดังย่านดอนเมืองหลอกขายทัวร์
แล้วบางส่วนที่ซื้อเนี่ยก็ถูกหลอกให้เชื่อว่า
ถ้ามาแล้วก็สามารถทำงานอย่างถูกกฎหมายในเกาหลีได้
แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเนี่ยอยู่กันแบบนี้ค่ะ
ความเป็นอยู่ล่าสุดของคนไทยทั้งหนึ่งร้อยหกสิบคนที่ถูกลอยแพร่
แล้วเธอก็บอกว่าเธอกับคนไทยกลุ่มนี้เนี่ย
ซื้อแพ็คเกจทัวร์จากเอเจนซี่แห่งหนึ่ง
จะมาเที่ยวที่เกาะเชจูราคาคนละ สองหมื่นสองพัน บาท
คืนวันที่เก้าสิงหาคมก็ไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิ
ตอนจะขึ้นเครื่องมีไกด์คนหนึ่งมาขอเก็บเงินเพิ่ม

ออกเดินทางถึงเกาะเซจูตามเวลาในประเทศไทยคือตีสาม
ลงเครื่องปุ๊บก็ถูกกักตัวไว้
เพราะว่ามีคนเดินทางในกลุ่มนี้เอกสารไม่ครบ
เขาเป็นนักท่องเที่ยวต้องมีไกด์มายืนยันรับรอง
เพื่อจะได้เข้าไปในพื้นที่จะได้ไปเที่ยวต่อได้
แต่ปรากฏว่าไก๊ไม่อยู่คุณนัทพงศ์

แล้วบางส่วนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการลักลอบเข้าประเทศ

นักท่องเที่ยวแท้อย่างเธอก็เลยเดือดร้อนค่ะ
ก็คือเหตุผลเดียวก็คือคุณไม่ลงทะเบียน

ต้องให้ไก๊มาเซ็นรับรองเราถึงจะให้ออกไป
แล้วทีนี้เราทีนี้เราติดต่อไกด์ไกด์ก็ติดต่อไม่ได้อะค่ะจะเป็นประกันหรือพาสปอร์ตเราก็คือยอมให้ยึดก็คือเราตั้งใจ
มาเที่ยวจริงจริงส่วนส่วนที่คนเข้ามาในนามแฝงน่ะ
อันนั้นเราไม่รู้เนาะตัวนี้นะแต่ในนามของเรา
คือเรามาเที่ยวจริง โอ้โห
ลายเป็นกลายเป็นทริปที่ไม่สนุกไปเลย ครับ
หลังถูกกักตัวตั้งแต่ลงเครื่อง
คนค่ะที่อยู่กับชะตากรรมแบบนี้นะคะ
ถูกแยกห้องพักระหว่างชายหญิง

ที่จิตอาสาชาวไทยในเกาหลีก็ส่งความช่วยเหลือเข้ามาดูแล
ประสานงานชี้แจงกับทางการเกาหลีให้ได้ทราบข้อเท็จจริง
เธอก็ถูกหลอกมาเหมือนกันค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยไกด์ก็เดินทางมาด้วยกัน
แล้วก็เหมือนให้คำมั่นสัญญาอะไรเต็มไปหมดเลย
พอถึงเวลาก็หายตัวไปเลย
ต่อให้ลูกค้ามีเอกสารยืนยันตัวตนครบขนาดไหน
แต่ถ้าคุณยืนยันว่าคุณมาเที่ยวกับทัวร์
และมาเที่ยวจริงๆ ตามใบเสร็จที่คุณได้
เอามาแสดงหรือเอกสารอื่นๆเนี่ย
คุณต้องให้ไกด์บริษัททัวร์เนี้ยมาเซ็นรับรองคุณ

ปัจจุบันตมเกาหลีคือเขาเพ่งเล็งคนไทยอยู่แล้วเป็นทุนเดิม
ปกติเนี่ยสามารถแสดงเอกสารส่วนตัวไปโชว์เลยว่าเออเรามาเที่ยวจริงๆนะนู่นนี่นั่น
อันนี้คือได้ แต่ตอนนี้คือไม่ได้เลย
ถ้าไปกับทัวร์ก็ต้องให้ไกด์เซ็นอย่างเดียว
ทางการเกาหลีตอนนี้เข้มงวดมากเพราะเขาเจอแบบนี้เยอะนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่มีแผนจะไปเที่ยวที่เกาหลีตอนนี้เปิดประเทศก็
ก็ต้องตรวจสอบบริษัททัวร์ให้ดีด้วยค่ะ
ถ้าเป็นบริษัททัวร์ที่ไม่ถูกต้องก็อาจจะเจอแบบนี้ได้นะคะ
คนไทยทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบ คนที่ถูกกักตัว
จะได้ออกจากเกาหลีในเวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง
แล้วก็ถึงไทยเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเขาจะร้องเรียนกับกองปราบปรามดำเนินคดี
มูลค่าความเสียหายตกคนละ สามหมื่นสี่พัน บาท
รวมแล้วเนี่ยห้าล้านห้าแสนบาทค่ะความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ